ถ้าคุณอัศวินเนี่ยไปกาบัตรเลือกตั้งครั้งนี้
แล้วมันไม่มีอัศวินขวัญเมืองอยู่ในผู้สมัคร

ก็คือถ้าถ้าเราไม่เลือกตัวเองเราจะเลือกใคร อ๋อ
ลังเลระหว่างพี่เอกับอาจารย์ชัชชาติ
จะเลือกคนที่สังกัดพรรคการเมือง
ไม่ต้องไปดูอนาคตดูที่คนติดเริ่มต้นถูกไหม
คือมันอาจจะเป็นแนวที่มันคล้ายๆผม

คือผมอะเชียร์ท่านชัชชาติตั้งแต่อยู่เพื่อไทย

อืม เหตุผล
ว่าก็เป็นเป็นมีความมุ่งมั่นนะ

ต้องทำตามความตั้งใจของผมตั้งแต่แรก

เขาเคยท้อแท้กับการใช้
การเข้าสู่อำนาจโดยวิธีอื่นไหมไม่

ของเก่ามันนานไป แล้วจำไม่ เออ คุณคุณคุณนิ้วคุณคุณ
คุณมิ้วจำบรรยากาศของการเลือกผู้ว่าเขา

ค่ะ เพราะว่าเขาเก่งกว่าเราเยอะไง
แล้วก็เผาเงินไปแต่ว่าค่ะ
เมืองเนี่ยมันมันไม่สามารถสร้างได้ด้วยซูเปอร์ฮีโร่หรือใครเพียงคนเดียวมาสร้างเมือง
มันต้องเป็นผู้คนทั้งหมดที่อยู่ในในเมืองเนี่ยมาสร้างเมือง
แต่ไม่ได้หมายความว่าผู้คนทั้งหมดคือคือ all แล้วมาทำ one ให้กับใครสักคนไม่ใช่นะ
แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาต้องทำเพื่อคนอื่น

งบประมาณมาสะท้อนวิธีคิดทุกอย่างถูก ไหม คุณจะ บอกว่าเรื่องนั้นสมสำคงสำคัญอะไรคุณก็พูดได้ ผมผมดู คุณจัดงบก็รู้แล้วคุณไม่ให้ งบก็แสดง อืมอืม อืมอืมอืมค่ะ ค่ะ
คือถ้าเกิดผมเป็นเป็นผู้ว่าเนี่ย ผมจะไม่เทอะไรไปอันใดอันหนึ่ง ค่ะ
แต่ว่ามีนบุรีถนนยังเป็นลูกรังอยู่
คนเคยบอกว่านักการเมืองมาสองเดือนก่อนเลือกตั้ง

ตอนเนี้ยพวกผมเรียกพี่แม่งว่าจอมกอดแห่งยุคอะ
คือไปไหนจะเห็นคนไปกอดแกวิ่งเข้าไปกอด
ไม่ได้กลัวโควิดเลยแล้วตัวเองก็แบบก็อายุมากแล้วอะไรแล้วเนี่ย เจ๊

กรุงเทพเนี่ยเหมือนแมนยูมีทรัพยากร

มีทุกอย่างแล้วแต่อาจจะขาดการบริหารจัดการ
จริงๆผมคือเจอร์เก้นคล็อปผมมี inner สูงอะคือเจอร์เก้นคล็อป
ว่าว่า ทีมมันเป็นรองเวลาเขาต้องดุลูกทีม

แต่ว่าถ้าเกิดเวลาชนะแล้วก็ยิ้มแล้วก็ fist bump เห็นไหม
เวลาที่ผมแบบเจออะไรที่มันอยุติธรรมสุดๆผมว่า
ผมก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ผมต้อง react แบบ
React แบบแบบที่มันมันรับไม่ได้จริงๆอะ
ไปลงพื้นที่เนี่ยเด็กมาแปดขวบอะ มาถ้า ค่ะ

ชัชชาติ ก็ถามว่ารู้จักลุงได้ไง ค่ะ

ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยแต่งหน้าเลยนะ เออ
วันนั้นก็จะไปถ่ายรูปเพื่อจะเอาไปทำ โปสเตอร์เนี่ย ค่ะ
เขาก็แต่งให้นะเราก็ไม่รู้
คือเราคนไม่เคยแต่งหน้าเราก็คอมเมนต์ไม่เป็นว่า
ตรงนี้มันขาวตรงนี้มันดำมันด่าง

มีคนก็บอกว่าไปโดนแกงมาหรือเปล่านะ
ผมบอกไม่ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าแกงหรือต้มหรอกเพราะว่าผมไม่เคยทำหน้า

พี่เบิร์ตบอกตอนเช้าให้ดื่มน้ำมะระขี้นกปั่น
มันขมปี๋เลยนะแต่รู้สึกว่ามันมันดีนะสดชื่น
ครับ